นัทธวุฒิพึ่งเริกดีหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปี

ที่ว่าแก๊งวัดม่วงตามมาจะขอเคลียร์แล้วบาสเนี่ยวิ่งออกไปจากบ้านแฟนเอามีดออกไปด้วย
สุดท้ายก็เนี่ยฮะ ถูกทำร้ายด้วยแล้วก็แทงใส่เข้าไปด้วยเขาตายไปสองเจ็บไปหนึ่ง

หมอปลาก็พาไปดูแลช่วยเหลืออยู่เรื่องประกันตัวเนี่ยฮะ

ส่งไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะตอนนี้ไปอยู่บ้านหมอปลาที่เพชรชบุรีนะครับ
วันนี้เราก็เลยตามไปดูหน่อยหลังจากออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบตุลาคม
บาสเองแฟนสาวด้วยแม่ของบาสด้วยไปอยู่บ้านหมอปลาที่เพชรชบุรีนะครับ
คือบาสเนี่ยบอกว่านี่ฮะคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
บอกที่บ้านหมอปลาเนี่ยหมอปลาเนี่ยยกห้องนอนของหมอปลาให้ผมนอนเลยนะ
ส่วนแขนเนี่ยหมอเนี่ยผ่าตัดใส่เหล็กดามกระดูกเอาไว้นะ
ก็คงจะต้องดามอย่างนี้อยู่สักประมาณปีครึ่งแล้วถึงจะค่อยถอดเหล็กออก
ส่วนเรื่องชีวิต บาสบอกว่าตอนนี้ถูกไล่ออกจากงานและยังไม่ได้ทำงานใหม่
ไม่รู้ว่าจะสืบเนื่องจากเรื่องราวเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า
แต่บาสเขาบอกอย่างนี้นะฮะคือตอนนี้เองเขาเอง
คือเขาบอกเขาก็แขนหักก็ไม่รู้จะทำงานยังไงด้วยนะ
ต้องพักรักษาตัวด้วยเงินก็ไม่มีรายได้ก็ไม่มี
ตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือห้าพันบาทเป็นเงินเก็บจากการสะสมตอนทำงาน
ขณะที่เรื่องทางคดีนะครับ คือคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เนี่ย
ออกมาแสดงความเห็นหรือว่าฝากบอกว่าโอ้โหคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย
ประจักษ์พยานเนี่ยมันชัดอะเรื่องการก่อเหตุต่างๆนะ
ก็เลยกังวลใจอยู่บ้างบาสบอกเพราะว่าไม่อยากจะกลับเข้าไปเรือนจำอีกแล้ว
ไม่อยากติดคุกกลัวไปเจอพวกของกลุ่มคู่กรณีด้านในคุกด้วย
คือตอนเข้าไปอยู่ก็แล้วหมอปลาเข้าไปช่วยประกันตัวออกมาใช่ไหม
คือตอนนี้ถ้าพูดถึงสภาพจิตใจโดยรวมก็ดีขึ้น
กล้าพูดกล้าคุยอารมณ์ดีได้ยิ้มได้หัวเราะบ้าง
อันนี้บาสบอกนะฮะแล้วเท่าที่คุณชมพู่สรรพัฒน์ไปเจอมาเนี่ย
คือบาสบอกว่ามีดนตรีจากสมาชิกในบ้านที่อยู่ที่บ้านหมอปลากันนี่แหละ
คอยบำบัดทำให้ผ่อนคลายขึ้น เราก็เลยบอกถ้าผ่อนคลายขึ้น
วันนี้พอจะร้องเพลงได้บ้างไหม อารมณ์เป็นอย่างไรบ้าง
บาสเลยบอกว่าเอาเดี๋ยวร้องเพลงเชือกวิเศษของลาบานูนเพลงโปรดให้ฟังกันแล้วกัน
เราไม่รู้นะครับว่าข้างในเขามีคนของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ผมว่ามีแน่นอน
ส่วนนั้นก็คือมันจะเป็นเรื่องความปลอดภัยว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยความปลอดภัยมันน้อยกว่า คือในแง่คดีของบาสแล้ว
แก๊งวัดม่วงเนี่ยเราคุยกันมาเยอะพอสมควรนะฮะแต่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกกับเราบอกว่าคดีนี้ประจักษ์พยานหรือว่าหลักฐานต่างมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่า
ใครทำอะไรยังไงบ้าง ในฝั่งของบาสเนี่ยคุณชูวิทย์แนะนำอย่างนี้นะฮะคุณชูวิทย์บอกว่า
สู้ติดแน่ ถ้าแพ้เนี่ยติดนานนะเพราะฉะนั้นสารภาพดีกว่าติดพอประมาณ
ขอให้รับสารภาพเถอะอันนี้คุณชูวิทย์บอกนะฮะ
อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง สอง ไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยมีอาวุธเปล่า
ถ้ามันมีอาวุธก็ต้องเทียบกันเฮ้ยมันมีปืนเรามีมีดถูกไหม
อันนี้ก็ถือว่าสมแต่เหตุและผล คนก็จะถามอะไรกันโอ๊ยต้องปล่อยให้เขาตายก่อนใช่ไหม
ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องแทงก่อนใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่ผมเจอในคุกบ่อยฮะคดีแบบนี้

วัดม่วงที่เขาบุกไปหน้าบ้านของแฟนสาวของบาสวันนั้นเนี่ยมีหกคน
ก็เสียชีวิตไปสองนะฮะบาดเจ็บหนึ่งที่เหลือก็
ถูกแจ้งข้อหากันไปเรื่องบุกรุกอะไรพวกนี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับ
น้าสาวของบอลหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่าตอนนี้สงสารหลานชายมาก
คือพอถูกแจ้งข้อหาแล้วได้ประกันตัวออกมาเนี่ยตอนนี้หลาน
เปลี่ยนเป็นคนละคนนะเก็บตัวเงียบไม่ออกจากบ้านไม่กล้า
ไปพบใคร ดูซึมเศร้าไปอย่างเห็นได้ชัด หลังเกิดเหตุหลาน
ชายเนี่ยถูกไล่ออกจากงานด้วยนะฮะ คือ ไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยไม่มีใครรับ
ส่วนเพื่อนอีกสามคนที่ก่อเหตุด้วยกันเนี่ย ก็ตกงานกันทั้งหมดเหมือนกัน
อันนี้น้าของบอลบอกนะครับ ตัวของ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวของผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
ไม่มีทนายความมาว่าความหรือช่วยวิ่งเต้นคดีให้ด้วยนะครับในส่วนของกลุ่มวัดม่วง
น้าของบอลบอกว่าแล้วก็ไม่มีเงินกันด้วยตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะยังไงต่อ
แล้วไม่มีแนวคิดจะไปฟ้องอะไรบาสเพิ่มด้วยจะทางแพ่งหรือทางอาญา
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการไปตามขั้นตอนก็แล้วกัน
ส่วนแม่ของต้นหนึ่งในสองที่เสียชีวิตนะครับบอกกับเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็เริ่มดีขึ้นบ้าง
และไม่ได้ติดตามเรื่องคดีอะไรของลูกชายเลยที่ว่าลูกชายถูกแทงเสียชีวิต
และไม่ต้องการให้ในบาสมาเจอครอบครัวไม่ต้องมาขอขมาอะไรทั้งสิ้นด้วย
จะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมอะไรต่อกันอีก

ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายก็ถูกดำเนินคดีกันทั้งคู่ ครับ